ออกหมายเรียกทนายพัฒน์
ออกหมายเรียกรับทราบข้อหาจัดฉากอำพรางหลักฐานค่ะ
ตั้งใจไปขอสารออกหมายจับนะคะ
ช่วงบ่ายค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ไปที่สารอาญารัชดามาเต็มยศเลยนะ
ขออำนาจศาลออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดแอมสายนาย
หลังพบว่ามีพฤติการเดียวกันกับรองออฟ
หรือพันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีตำรวจของแอม

แต่สารยกคำร้องแล้วบอกให้ไปออกหมายเรียกแทน
ข้อหาที่ออกหมายเรียกคือทำลายพยานหลักฐาน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
ช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษ
หรือให้รับโทษน้อยลงโดยการทำให้พยานหลักฐาน

หรือทำลายหรือซ่อนเล้นหรือเอาไป
มีรายงานว่าบุคคลใกล้ชิดที่ออกหมายเรียกก็คือ
ธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือว่าทนายพัฒน์

พบพยานหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
หรืออยู่เบื้องหลังการจัดส่งกระเป๋าแบรนด์เนม
ทรัพย์สินของคุณก้อยผู้ตาย
ที่เป็นหลักฐานสำคัญไปให้กับแก้ว
พยานอีกคนที่เพชรชบุรีเพื่ออำพลางหลักฐานนะคะ

มีกล่องพัสดุไปอยู่ที่บ้านคุณแก้วที่เป็นเพื่อน
ที่บอกว่าสนิทกับแอมที่แอมไว้ใจที่เพชรบุรี
และเขาไม่ได้เปิดจนมูลนิธิวินวินเนี่ย
เป็นคนมาเปิดแล้วพอไล่สืบสาวราวเรื่องไป

เป็นคนส่งมาที่บ้านของแก้ว

ไปเจอว่าจริงแล้วเส้นทางเริ่มต้นคือแอม
อฟ แล้วรองออฟแทนที่จะส่งไปให้ตำรวจส่งกลับไปให้แอมที่กาญจนบุรี แล้วแอมก็ให้น้องสะใภ้ส่งไปให้แก้วที่เพชรบุรี คือทั้งหมดเนี่ย จะบอกว่าทนายพั
อยู่เบื้องหลังเงี้ยเหรอ ก็บิ๊กโจ๊กบอกว่า เจ้าหน้าที่บอกตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
อยู่เบื้องหลังการจัดส่งกระเป๋าแบรนด์เนมและทรัพย์สินของก้อย
นี่ไงความผิดลักษณะเดียวกับรองออฟ อันนี้คือทรัพย์สินวันที่คุณก้อยไปปล่อยปล่อยปลาใช่ไหม
ราชบุรีที่ว่ามีรถไปกับ นั่งรถไปกับแอมแล้วก็เนี่ยฮะ พอถึง
เหตุการณ์เนี่ยของเหล่านี้แอมบอกเอาไปทิ้งขยะหมดแล้ว
ไม่อยากให้มีส่วนผัวพันเกี่ยวพันมาถึงเธอแต่อยู่ดีดีเนี่ย
มันมีพัสดุโผล่ส่งมาอย่างเงี้ย ค่ะ
นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเต็มเลย เอ้าเอ้าเอ้าเอ้าอย่างเงี้ย ว่าอย่าง
พอเขาไล่ไปไล่มาใช่ไหม ใช่
พัสดุมันต้องรู้อยู่แล้วที่มาที่ไป
ถูกมันตรวจสอบได้กล้องวงจรปิดก็มีอะค่ะ
เรื่องนี้รองผู้บังคับการปราบปรามนะคะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพบอกว่า
วันนี้ติดต่อประสานไปหาทนายพัฒน์ ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
จากการพูดคุยทนายพัฒน์ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แล้วก็บอกว่าจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่กองบังคับการปราบปราม
ทุ่มหนึ่งวันนี้ค่ะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งอ่า
เป็นยังไง เอ้า ยังไม่มาเลยค่ะ
เหรอ ยังไม่มาค่ะ ไม่รู้ว่าติดธุระหรือว่าอะไร
แต่ตำรวจเขาออกหมายเรียกก่อนนี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือไปขอหมายจับแต่สารท่านบอกให้ออกหมายเรียกตามขั้นตอนก่อน
ซึ่งหมายเรียกเนี่ยก็ออกได้สองครั้ง สมมติว่าออกครั้งแรก
เจ้าตัวไม่มาสามารถออกหมายเรียกครั้งที่สองได้
ถ้าหมายเรียกครั้งที่สองยังไม่มาอีกคราวนี้ออกหมายจับได้โดยไม่ต้องขอสารเลย